ที่ผ่านมาช่วงประมาณตีสามค่ะมีคนร้ายนะคะดักซุ่มยิงและใช้ปืนลูกซองนะ
ยิงหนุ่มสวนปามจนเสียชีวิต
ตำรวจพุ่งเป้าไปที่เรื่องของธุรกิจมืด

ผู้เสียชีวิตเคยไปผัวพันกับเรื่องของยาเสพติดนะคะ

แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณตีสามค่ะที่สวนยางพาราแห่งหนึ่งนะคะ
ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ผู้เสียชีวิตชื่อวนายพิเชษเฉียนแก้วนะคะอายุสามสิบเก้าปี
มีอาชีพทำสวนปาม นอนตายอยู่ที่พื้นหน้าบ้านค่ะ
มีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซองเข้าที่ปากหนึ่งนัด
ทะลุศีรษะด้านหลังหน้าอกด้านซ้ายหนึ่งนัดและสีข้างด้านขวาหนึ่งนัด
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบและเก็บหลักฐานในพื้นที่นะคะ
สอบสวนเบื้องต้นบอกว่าก่อนเกิดเหตุนายพิเชษ
เดินทางกลับมาจากบ้านเกิดบ้านเกิดเนี่ยอยู่ถัดจากหมู่บ้านที่เขาทำงานเนี่ย
อยู่ใกล้กันนั่นแหละค่ะเพื่อที่จะมาพักผ่อน
ก่อนเข้านอนนายพิเชษลักษณะคือชงกาแฟดื่มที่อยู่บริเวณหน้าบ้านที่ตัวเองเสียชีวิต
พอดื่มกาแฟหมดแก้วกำลังจะกดน้ำร้อนจากกระติกน้ำจังหวะนั้นแหละค่ะ
คนร้ายน่าจะซุ่มอยู่ที่มุมมืดข้างบ้านใช้อาวุธปืนลูกซองยิงถล่มเข้ามาเลย
นายพิเชษพลัดตกจากเก้าอี้ขาดใจทันทีค่ะส่วนคนร้ายอาศัยความมืดหลบหนีไปนะคะ
ตำรวจพุ่งเป้าไปที่ความขัดแย้งธุรกิจมืดนอกกฎหมายนะคะ
เนื่องจากผู้ตายมีประวัติเกี่ยวข้องกับธุรกิจนอกกฎหมาย
เคยถูกตำรวจจับกลุ่มในคดียาเสพติดค่ะเมื่อปีหกศูนย์จำคุกอยู่สองปี
ส่วนประเด็นความขัดแย้งส่วนตัวอื่นตำรวจก็ไม่ได้ตัดทิ้งไปนะคะ
สำหรับอาวุธปืนที่มือปืนเนี่ยใช้ก่อเหตุเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเป็นลูกซองยาวห้านัดค่ะ
หรือลูกซองยาวกึ่งอัตโนมัติ
ขณะนี้ตำรวจเร่งสืบสวนสอบสวนเพื่อติดตามจับคุมตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ